หยุดแบบนี้ดูอะไรที่สบายตาดีกว่าใครที่ติดตามความเคลื่อนไห
ของสองแม่ลูกคู่นี้ในอินสตราแกรมนะคุณผู้ชมจะได้เห็นความแซ่บคู่แม่ลูกกันตลอดตลอดเลย
แล้วด้วยความว่าเป็นคุณแม่มีลูกสาวไงคุณแม่ก็ช่างแต่งตัวอยู่แล้ว
พอมีลูกก็อย่างกับตุ๊กตาเลยคราวนี้นะคะ
ไม่ว่าจะเป็นตอนที่คุณแม่ออกกำลังกายเอ่ยคุณแม่อยู่กับลูกสาวหรือว่าตอนที่น้องดิสนี่นี่นะ
แจกความสดใสรอยยิ้มหวานนะแล้วเขาแต่งตัวน่ารักทุกวันเลยอะ
อวดความเซ็กซี่ในชุดสปอร์ตนะชุดสปอร์ตสีรุ้งคุณดูนี่
นั่งอยู่บนรถนะจ๊ะแซ่บมากอินเนอร์อินใจมาก

แต่ด้วยความเซ็กซี่ของคุณแม่ค่ะอาจจะไพ่กับความจ้ำม่ำของลูกสาวนี่

แอบโชว์พุงน้อยนิดนึงนะคะแล้วก็แถมด้วยพร็อปแว่นตาเอ่ย
การโพสต์ท่าให้กล้องอะไรต่างเอ่ย
เรียกได้ว่าสู้คุณแม่ได้สบายเลยนะคะ

กลัวที่ไหนโชว์ภูงาจ้าไปเลยจ้า
พี่ๆจ๋ากดไลค์นิดนึง
อันนี้คือผลตอบแทนของคนมีวินัยจริงนะคุณผู้ชมในการออกกำลังกาย
แล้วก็การเลือกรับประทานอาหารพี่อุ้มเนี่ยโหสุดยอดมากเลย

สาวคนสวยก็มีคุณแม่เป็นไอดอลนะคะ

พี่สาวน้องสาว อะไรอย่างนั้น